เอาล่ะคุณผู้ชมต่อกันเลยเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้

ขนมเนี่ยมีหลากหลายแบบใช่ไหมคะ

เขาขายดิบขายดีสร้างกำไรได้งดงามทีเดียว

นี่กำลังอยู่หน้าเตานะคะ
กดคลึงคลึงเขย่าเขย่าเลยอะไรคะ

ถูกต้อง โอ้โห เย้
เรียกว่าเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะ
ตามงานวัดเอ่ยหรือว่าแม้แต่ในเมืองหลวงในกรุงเทพก็มีขายกันเยอะนะ

แต่ว่าเจ้านี้เขาพิเศษมากเลยนะคะ
ก็คือขนมไข่นกกระทาของแม่แดง

อายุหกสิบสามปีค่ะ ร้านรวงเนี่ยก็ขายเป็นแผงลอยอยู่ตามตลาดนัดที่ตลาดสดเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ ครับ
บอกว่าขายขนมไข่นกกระทาเนี่ยมานานกว่าสี่สิบสี่ปีแล้วนะคุณ เหรอ
ขายด้วยความตั้งใจใส่ใจสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะแต่ละวันเนี่ยมีลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสาย
ขายวันหนึ่งเนี่ยสิบกิโลกรัม รายได้ต่อวัน พันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
แล้วต้องบอกว่าถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ยิ่งวันไหนเป็นวันแบบหยุดวันพิเศษ
ยอดขายเนี่ยพุ่งเป็นสองเท่าเลยนะคุณ เคล็ดลับความอร่อยของแม่แดงก็คือว่า
น้ำมันที่นำมาทอดเนี่ยต้องสดใหม่ครับวัตถุดิบอย่างมันที่เอามาทำเนี่ย
ก็ต้องสะอาดก็ต้องคัดสรรมาให้ได้คุณภาพดีนะคะ
เอามานวดนวดปั้นแบบนี้ลงทอดในน้ำมันใหม่แล้วก็ไฟร้อนกำลังดีนะคะ
ขณะที่ทอดเนี่ยก็ต้องคนไปด้วยก็ต้องบดต้องบี้ให้ตัวมันเนี่ยติดกับกระทะด้วย
เพราะว่าเวลาที่มันสุกเนี่ยมันจะค่อยๆ โป่งพองฟูขึ้นมานะคะ ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา
แต่ระวังนิดนึงถ้ากินร้อนเนี่ย พองเหมือนกันคุณ คือลิ้น โอ้ลิ้นพองฮะ
เหมือนกันแหละถูกก็ต้องพึงเนี่ยก็ต้องพัดให้มันเย็นนิดนึง
มันเซ็ตตัว ถูกเวลากินโอ้โห กรอบนอกนุ่มในนะ
อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะใครเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปชิมความอร่อย
ต้นตำรับ สี่สิบ กว่าปีของแม่แดงไปได้นะ ที่ตลาดถนนคนเดินหน้าอ่าวประจวบ
อำเภอเมืองประจวบคิริคันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปให้ถูกวันถูกเวลานะคะเขามีขายหลายที่นะ
ทวนกันอีกทีแล้วกันจันทร์ถึงพฤหัสที่ตลาดนัด
เรียบทางรถไฟส่วนวันศุกร์และวันเสาร์
ที่ตลาดถนนคนเดินหน้าอ่าวประจวบคิริขันนั่นเองนะคะ
ร้านแม่แดงนะ จัดไปเลยสามคำกรอบหวานมัน ใช่แล้ว
สังเกตว่าเวลาเขาปั้นเขาจะปั้นเป็นรี
มันจะไม่กลมเหมือนร้านอื่นน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของร้านแม่แดงใช่ไหม
ชิ้นพอดีไม่ใหญ่มากเกินไปด้วยนะคะ
เป็นไงถอนหายใจดังเฮือก
หิวอะเห็นแค่นี้ยังแบบเรียกน้ำย่อยได้ดีมากเลยขนาดเช้าอยู่นะ